ปฏิเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
เพราะว่ารถบัตรรับส่งนักวิ่งเทรล
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพและบาดเจ็บอีกเกือบ
ห้าสิบ คน เรื่องนี้ต้องมีการติดตามความคืบหน้านะ
ถึงสาเหตุของการเกิดเหตุครั้งนี้นะครับ

กู้ภัยพยายามเข้าไปช่วยเหลือทั้งคนเจ็บ
แล้วก็เข้าไปกู้ศพคนเสียชีวิตนะฮะ ตอนนี้จราจรติดขัดเลยค่ะ

คาดว่าน่าจะมีคนเจ็บอยู่ข้างล่างอีกค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นกรณีที่รถบัตร
เสียหลักตกลงไปในเหวลึกห้าเมตรนะฮะ
บริเวณทางขึ้นผาพญากูปรี
เทือกเขาพนมดงรักอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสเกตนะครับ
อย่างที่เห็นแล้วฮะโอ้โหรถบัสสภาพหักกลางเลยนะ
ผู้โดยสารที่อยู่ภายในคุณบาดเจ็บ
ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือกันประงม
โดยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้ สี่ คนนะครับ

แล้วก็มีนักวิ่งเทรลได้รับบาดเจ็บ สี่สิบแปด คน
ส่วนคนขับรถได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันนำผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลภูสิงศ์โรงพยาบาลขุขัน
โรงพยาบาลบัวเชษและโรงพยาบาลศรีสเกตอย่างกลหนนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นทางลาดลงจากเทือกเขาพนมดงรัก
มีรอยเบรกลากยาวบนพื้นถนน
เจ้าหน้าที่คาดว่ารถบัตรน่าจะมีปัญหาที่ระบบเบรก
แล้วก็เสียหลักชนกับขอบปูนกั้นทาง

หนึ่งในคนที่รอดชีวิตก็คือนายวิรพงศ์สิริมูลสาอายุ สี่สิบแปด ปี

เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากวิ่งเสร็จเข้าเส้นชัยเรียบร้อยแล้ว
รถคันนี้ก็มารับตรงเส้นชัยนะ
นั่งรถมาคันนี้พอผ่านจุดชมวิวผาพญากูปรี

ได้ยินเสียงดังฮะคล้ายเบรกแตก
จากนั้นรถก็วิ่งเร็วขึ้นเรื่อยสายไปสายมา
จนกระทั่งพุ่งลงเหวตีรังกาสองตลบเลยนะครับ
แล้วเหวี่ยง เหวี่ยงจนแบบ อ่าลงเลยอะลงเลยข้างทางไปเลยแล้วพลิกสองรอบนะนั่งสองรอบนะ รู้สึกว่าตีลังกาไปสองรอบ ครับ โอ้ โอ้ ตอนนั้นก็
คุณผู้ชมฮะตอนนี้ตำรวจก็ต้องมีการทั้งสอบปากคำ

โดยข้อมูลนะครับว่ารถบัตรคันนี้นะครับ
เป็นรถบัตรที่มูลที่หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา
นำมาสนับสนุนกิจกรรมวิ่งเทรลในครั้งนี้
ในการรับส่งนักวิ่ง
ลงจากจุดเส้นชัยบนเทือกเขาพนมดงรัก

กลับมาที่จุดปล่อยตัวที่วัดไพรพัฒนา

ได้รับนักวิ่งเทรลลงมาทั้งหมด ห้าสิบสอง คน
ล่าสุดนะคุณจากการตรวจสอบสภาพรถคันนี้เนี่ยนะครับ
พบว่าเป็นรถเก่าแต่มีการพ่นสีใหม่

สีเหลืองสีม่วงแบบนี้ทำให้เหมือนใหม่นะครับ
ตำรวจคาดว่าพอสภาพรถมันเก่า
และบรรทุกคนจำนวนมากทับน้ำหนักเกิน
และเกิดเบรกแตกในช่วงทางลงเขา
ทีนี้เบื้องต้นตั้งข้อหาคนขับรถ
ซึ่งคนขับรถตอนนี้ก็บาดเจ็บ
อยู่ที่โรงพยาบาลนะขาขวาหักนะครับ
ก็ต้องตั้งข้อหาคนขับรถก่อนในความผิดขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับบาดเจ็บนะครับ
ที่คุณบุ๊กบอกว่ารถมันดูเป็นสีแบบว่าเหมือนใหม่

จริงแล้วรถนี้คือปลดประจำการจากกองทัพบก
วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาก็ซื้อต่อมาไง

มาพ่นสีทำสีให้มันดูใหม่ให้มันใช้งานได้ตามปกติ
รถคันนี้นะอยู่ระหว่างการขออนุญาตจากทางขนส่งจังหวัดศรีสะเกษเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเป็นรถที่ใช้ในราชการทหารมาก่อนใช่ไหมแล้ววันนี้เจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดศรีสะเกษเขาจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการเดินรถ
แล้วไปดูซิไอ้จุดตรงที่เกิดเหตุเนี่ยสถานที่มันเป็นยังไง
ความพร้อมของตัวรถอันนี้สำคัญมากนะ

อ่าถ้าตรวจสอบพบว่ารถนี้ไม่ได้ต่อภาษีไม่ได้ทำพรบ.
อันนี้นี่เจ้าของรถจะต้องร่วมรับผิดชอบ
ในการเยียวยาคนเจ็บคนตายร่วมกันกับคนขับรถด้วยเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะ
จากการเปิดเผยของทางด้านพันธ์ตำรวจโทสมภพ
ประกอบผลสารวัตรสอบสวนของสพภูสิงศ์
ผู้ที่ดูแลในคดีแล้วก็อุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วก็ทางกองทัพภาคที่สองเนี่ย
ก็แสงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เพราะมีที่เป็นทหารนะนะครับ
แล้วก็ทางกองกำลังสุรนารีได้ระดมความช่วยเหลือ
ร่วมกับทุกภาคส่วนเพื่อขี้คายเหตุการณ์โดยเร็วนะครับ
โดยเฉพาะทางด้านของกองอำนวยการโดยเฉพาะเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการจัดการศพ
และการดูแลผู้บาดเจ็บรวมทั้งครอบครัวอย่างเต็มกำลังความสามารถ
แล้วก็พร้อมดูแลช่วยเหลือจนกว่าจะผ่านช่วงเวลาแห่งความยากลำบากไป
ซึ่งแน่นอนนะครับในส่วนของคนที่เสียชีวิตนะ
ก็มี สิบเอกทศพรหานรงค์เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ มีการเยียวยา
แสดงความเสียใจต่อการสูญเสียครั้งนี้
โดยเป็นข้อความแบบนี้นะครับบอกว่าสู่สุขตินะน้อง
ขอบคุณที่เป็นน้องที่ดีเสมอมา
ทศเป็นน้องแค่ไม่กี่คนที่พี่ไม่เคยดุ
ไม่เคยว่าเลยเป็นคนขยันตั้งใจ
แต่ทำไมฟ้าถึงต้องทำให้น้อง
พัดพรากจากครอบครัวไปก่อนวัยอันควร
ขอให้ทศไปสู่สุขติหลับให้สบายนะน้อง

อันนี้ก็คือคนที่เสียชีวิต
ใช่แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทางนายอำเภอนะในอำเภอภูสิงห
บอกว่าทางกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่สอง
จะช่วยเหลือเยียวยาฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิต
เบื้องต้นก็คือรายละห้าหมื่นบาทด้วยนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บก็อยู่ระหว่างการประสานหน่วยงาน
เกี่ยวข้องในการดูแลต่อไปนะครับ
นอกเหนือจากทหารที่เสียชีวิตอีกสามท่านเนี่ย